ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของผู้ที่เขาก็ทำงานทำอาชีพนะ
แต่มันก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเพราะว่าอ่า
ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็ต้องส่งของกัน
คือเดี๋ยวนี้ธุรกิจการส่งของ
เยอะนะฮะ ใช่ค่ะคนขี้เกียจออกจากบ้านแล้วไม่อยากออกไปไหนอะ
พิซซ่านี่เขาก็ส่งกันทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นนุ่มส่งพิซซ่าครับเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่ง
ถูกคนร้ายมาดักจี้ชิงรถจักรยานยนต์ไป
นี่ฮะโอ้โห ในท้องที่ของสพปักเกร็ดนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายใช้มีด
จี้ชิงรถจักรยานยนต์ของพนักงานส่งพิซซ่าคนหนึ่งนะฮะ
แถวแถวแยกหน้าโรงพยาบาลกรมชลประธานถนนติวานนท์นะครับ

ผู้ที่ถูกชิงจักรยานยนต์ไปชื่อนายอัธพล
ศรีลาพมาศอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
เขาก็สีหน้าสีตาก็ตกใจ

ให้ตำรวจฟังว่าเนี่ยพี่มันมาแบบนี้แบบนี้นะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนื่องจากเป็นรถใหม่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ป้าย
ขี่มาจากถนนสามัคคีมุ่งหน้าถนนติวานนท์ จะกลับบ้านที่บางบัวทอง เสร็จงานแล้วนะครับ
เมื่อมาถึงทางเข้าโรงพยาบาลกรมชลประธานปะเกร็ด ได้จอดรถ แล้วก็ทำแอปโทรศัพท์เกี่ยวกับพวกโอนเงินเข้าบัญชี
ระหว่างเนี้ยตรงที่จอดรถเนี่ยมีคนร้ายเป็นผู้ชายวัยรุ่นสองคน
สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบทั้งสองคน คือตอนที่ขี่มาก็ขี่รถผ่านหน้าเข้าไปแล้วนะ ค่ะ
แล้วก็ขี่ย้อนสอนกลับมา กลับมาทีนี้ มาชนหน้ารถของเขาที่เขาจอดอยู่
ปึ้งเข้าไปอย่างนี้ แล้วคนซ้อนท้ายก็ลงมาจากรถถือมีดมาด้วยเลยเป็นมีดทำครัว
บอกว่า ชนรถเขาเอาค่าเสียหายมา คุณชนรถผมเอาค่าเสียหายมา
แต่ไม่พูดเพราะแบบผม นะฮะ นายอัธพลบอกว่าตอนนั้นตกใจมาก
กระโดดหนีลงจากรถเพราะว่ากลัวจะถูกทำร้ายเพราะว่าเอามีดมานะครับ
จังหวะนั้นแหละคนร้ายมันก็เลยถือโอกาสกระโดดขึ้นไปบนรถจักรยานยนต์เขาแทน
นั่งคล่อมอานรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยฮะ
เพราะว่ากุญแจยังอยู่ที่รถนะครับอ่าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถาม
นายธพลผู้เสียหายนะครับเขาบอกว่าใครที่ เห็นรถลักษณะแบบนี้
เขาบอกว่าขอความกรุณาหน่อยนะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะฮะ
ช่วยกันแจ้งตำรวจสพปักเกร็ดหน่อยเพราะว่าเป็นรถใหม่ของเขาที่เพิ่งซื้อมา
ทำงานเก็บเงินตั้งนานกว่าจะดาวน์มาได้คันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ใช่ป้ายทะเบียนยังไม่ติดนะฮะ
เขาบอกว่าเพิ่งได้มาเพิ่งดาวน์ออกมาเลย
ใครเห็นคันนี้นะครับแจ้งสพปะเกร็ดหน่อยเขาเพิ่งซื้อมานะครับ
จี้ชิงไปแล้วตอนนี้ลำบากมากนะครับคือไม่มีรถ

เป็นคนที่ลงมาแล้วเอารถผมมาขับไปคนเดียวกันหมดเลยพี่ใส่เสื้อสีดำลายเอเลี่ยนสีม่วง มันบอกว่าผมอะไปชนรถมันเอาค่าเสียหายมาผมก็เงยหน้ามาบอกผมไม่ได้ชนผมขอโทษ แล้วมันก็ลง
ผมโดดออกจากรถมันก็โดดเอารถผมไปเลย ขอรถกูคืน ทำไม แค่นั้นเลยพี่เพราะว่าผมอะ ผมก็คือคนไม่มีตังค์มาก่อนเหมือนกันจนผมมีงานทำ

ผมไม่ใช่เดินไปปล้นใครแล้วได้เนี่ยพี่

จนซื้อรถจักรยานยนต์ได้เพื่อมาประกอบอาชีพอะครับ

ถูกหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพปากเกร็ด

แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

อืมผมเชื่อว่า
ไอ้แก๊งพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่

คือยามค่ำคืนถ้าจะจอดรถตรงไหนเนี่ย

มันขี่ผ่านปุ๊บมันย้อนสอนกลับมาเลย